โจคอกซ์คุณแม่ลูกสองเพิ่งจะก้าวเข้าสู่เวทีการเมือง
โดยได้รับเลือกตั้งเพียง หนึ่ง ปีเท่านั้นนะครับ
เธอคือดาวเด่นทำงานด้วยความมุ่งมั่นมีอนาคตไกล
แม้จะยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนถึงเหตุจูงใจ
แต่ก็มีปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้มองได้ว่า
โจคอกซ์คือเหยื่อล่าสุดที่เกิดจากความเกลียดชัง
และต้องมาจบชีวิตเพียงเพราะจุดยืนของเธอ
ต่างจากผู้ที่ก่อเหตุครับ
โจคอกซ์วัย สี่สิบเอ็ด ปีสมรสกับเบรนเดนคอกซ์

โจ ค็อกซ์เป็นสมาชิกรัฐสภาสมัยแรก
หลังชนะเลือกตั้งทั่วไปเมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้ว
โจจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์
โดยถือเป็นสมาชิกคนแรกของครอบครัวที่เรียนจบมหาวิทยาลัย

โจทำงานให้กับองค์กรการกุศล

และการเลือกปฏิบัติทางเชื้อชาติและศาสนา
และมูลนิธิเพื่อพิทักษ์เด็กจากการถูกทารุณกรรม
รวมถึงเคยทำงานกับกลุ่มเคลื่อนไหวสนับสนุนให้สหราชอาณาจักร
เจเรมี่ คอร์บิน หัวหน้าพรรคแรงงานบอกว่า
โจได้จากสามีของเธอที่ร่วมกันต่อสู้
เพื่อสิทธิ มนุษย ชนและควา มเป็นธรรม Two young children
รวมถึงลูกอีกสองคนไปแล้ว
แต่พวกเขาสามารถภูมิใจได้กับสิ่งที่เธอได้ทำมาทั้งหมด

และโจเป็นคนที่น่ารัก
โดยระบุว่าเธอเป็นดาวเด่นของรัฐสภา
ประเด็นต่างๆที่เธอเคลื่อนไหวผลักดัน
เชื่อมโยงกับประสบการณ์ทำงานที่ผ่านมาทั้งสิ้น
ที่งดออกเสียงโหวตอนุมัติให้อังกฤษโจมตีทางอากาศไอซิสในซีเรีย
ซึ่งเธอยืนยันว่าวิธีเดียวที่จะปราบไอซิสได้
คือปกป้องคุ้มครองพลเรือนซีเรียให้ปลอดภัย
ยังเรียกร้องให้อังกฤษผลักดันนโยบายช่วยเหลือผู้ลิภัยชาวซีเรีย
ในการทำประชามติวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้
นี่ถือเป็นคำขวัญในหมู่ผู้ต่อต้านผู้ลี้ภัย
ซึ่งปัญหาคลื่นผู้ลิภัยที่ทะลักเข้ามาในยุโรป
ไม่เกี่ยวข้องกับเหตุสังหารครั้งนี้
ถึงแม้จะยังไม่ได้ข้อสรุปว่าเหตุฆาตกรรมครั้งนี้เป็นอาชญากรรมที่เกิดจากความเกลียดชังหรือไม่
เพื่อต่อต้านความเกลียดชังที่เขามองว่าเป็นเหตุฆ่าชีวิตภรรยาของเขา
พร้อมย้ำว่าความเกลียดชังไม่ใช่ลัทธิ เชื้อชาติหรือศาสนา แต่ว่าเป็นยาพิษร้าย ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน